วันนี้ต้องบอกว่าแหม่มันก็ชัดเจนนะนะ

ก็รอแค่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า
ในสัปดาห์นี้จะทยอยทยอยในการที่จะเปิดเผยเพิ่มเติมว่าพักมาร่วมรัฐบาลไอซี่ของเพื่อไทยเนี่ย

แต่วันนี้ยืนยันชัดเจนในการแถลงข่าวร่วมกัน
เพื่อไทยและภูมิใจไทยว่าไม่มีสองลุงและไม่มีก้าวไกล เพราะนั่นคือจุดยืนของภูมิใจไทย ภูมิใจไทยไม่มีก้าวไกลเพื่อไทยเขาก็ไม่มีสองลุง ณขณะนี้สารตั้งต้นของการรวมกันคือสองร้อยสิบสองเสียง Especially with ค่ะ
แต่พักเพื่อไทยยืนยันว่าตอนนี้เสียงเกิน กึ่งหนึ่งของรัฐบาลละก็คือคงจะเกิน สองร้อยห้า
แต่จะเกินไปถึงเท่าไหร่เนี่ยต้องรอจับตาภายในสัปดาห์นี้
จะเกินจนถึงโหวตนายกผ่านฉลุยเลยไหม
ไม่น่าถึง หมายถึงเสียงรัฐบาลนะ
จะเกินสองร้อยห้าสิบไปเท่าไหร่จะมีกี่พักมาร่วมกันบ้าง
แต่เสียงโหวตนายกเนี่ยต้องใช้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้านะ ใช่
คือมาร่วมรัฐบาลแล้วเป็นรัฐบาลสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงเนี่ยคงไม่ถึง
อืม แต่ถ้าพักอื่นที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลจะโหวตนายกให้
พักเพื่อไทยบอกว่าอันนี้ก็ไม่ขัดข้อง
ไม่ขัดข้องนะฮะการแถลงข่าววันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีนี่คือภาพที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
พักเพื่อไทยและพักภูมิใจไทยร่วมกันแถลงข่าวในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
เบื้องต้นสองพักณขณะนี้คือสองร้อยสิบสองเสียง
เดี๋ยวพักอื่นเนี่ยภายในสัปดาห์นี้จะทยอยเปิดตัวเพิ่มเติมนะครับ
พักเพื่อไทยก็นำโดยคุณหมอชนน่านนะครับ
หัวหน้าพักนี่ฮะคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
แล้วก็มีรองหัวหน้าพักนะฮะของทั้งสองฝั่งกับเลขาธิการพักนะครับ
คือทาง พัก ภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยฮะ
ถ้าเพื่อไทยยังมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคนะครับ
ที่อยู่ริมขวาสุดนะฮะถัดมาคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ถัดจากคุณอนุทินก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรค
ซ้ายสุดนะฮะนั่น คือ ร องหัวหน้า พรรค นะฮะ ภูมิใจ ไทยนะครับ So now is the time that the country needs the government, the
โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณอนุทินก็บอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยได้ตอบรับคำเชิญนะครับหลังหารือครั้งแรก
แล้วเพื่อไทยเนี่ย เห็นพ้องยอมรับในหลักการที่ยืนยันไปก่อนหน้านี้นะครับ
วันนี้ก็เลยตอบรับคำเชิญมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับ
หมายถึงตั้งแต่วันมิ้นช็อกไหมคะอ่าเพราะว่ามิ้นช็อกวันนั้นเป็นความรักในวันนี้เหรอคะ?
ใช่เขายื่นไป๓หลักการใช่ไหมหนึ่งคือต้องไม่แตะต้องมาตรา๑๑
เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้เขาไม่สนับสนุน
ต้องไม่มีพักเก้าไกลอยู่ร่วมรัฐบาล
เพื่อไทยก็ตอบรับมาทั้งสามข้อนะครับ
ซึ่งข้อสองเนี่ยเพื่อไทยก็ยืนยันกับภูมิใจไทยว่าตอนนี้ได้เกินแล้ว
เกินแล้วเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นทางพรรคภูมิใจไทยจึงไม่ขัดข้องที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
แล้วก็ขอให้ถือว่าพักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ณขณะนี้รวมกันมีอยู่สองร้อยสิบสองเสียงคือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของเพื่อไทย
บวกกับ เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของภูมิใจไทย
จากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการไปเชิญพักอื่นให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของพักเพื่อไทย
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าขั้วนี้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้และมีสสเกินกึ่งหนึ่งแล้วแน่นอน
นายแพทย์ชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ได้กล่าวขอบคุณพักภูมิใจไทยที่มาร่วมรัฐบาลด้วยกัน
เสียงถือเป็นเสียงตั้งต้นนะฮะในการจัดตั้งรัฐบาล
จากนั้นก็อ่านคำแถลงจัดตั้งรัฐบาล
ระหว่างพักเพื่อไทยและพักภูมิใจไทยนะครับ
เนื้อหาสาระโดยสรุปนะครับก็คือบอกว่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
โดยการสนับสนุนจากพักการเมืองสอสอหลายพัก
ขณะนี้ยืนยันว่าเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
แต่ยังต้องการเสียงสนับสนุนจากสสและสว
เพื่อให้โหวตนายกได้สำเร็จ
ซึ่งยืนยันว่าชื่อแคนดิเดตนายกมนตรีที่จะเสนอยังเป็นชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับ
จากนั้นก็จะเข้าไปบริหารประเทศเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยเร็ว
พร้อมกับจะเปิดโอกาสให้พักฝ่ายค้านเนี่ยตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่
แนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำณขณะนี้นะครับ
มีอยู่ห้าข้อหนึ่งก็คือยึดวาระของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง
จะเข้าไปเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจนะประชาธิปไตยแล้วก็นำความสมานฉันท์กลับคืนสู่ประเทศ
จะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่นะฮะสามฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลจะทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่
ร่วมผลักดันสิ่งที่เป็นประโยชน์ สี่ การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ยืนยันว่ามีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
และห้าจะเปิดกว้างให้สสและสวมีส่วนร่วมในการเลือกนายกเพื่อพาทางตันให้กับประเทศ
จัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือให้ถือว่ามี สองร้อยสิบสอง เสียงเลย ก็ถือว่าเป็นเสียงค่อนข้างมากนะครับถ้าสองพรรคเรารวมกันแบบนี้ ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลาย
ขอให้มั่นใจได้เลยว่าตอนนี้ มีกันสองร้อยสิบสองเสียงแล้ว
คือภูมิใจไทยบวกกับเพื่อไทยเป็นสองร้อยสิบสองเสียง
อีกนิดเดียวเนี่ยจะถึง เสียงข้างมาก ของสภาผู้แทนแล้วยืนยัน กับพรรค เพื่อไทยว่า
นี่นะฮะทีนี้คำถามที่ว่า
พักไหนจะเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยและภูมิใจไทยอีกบ้าง

คุณหมอชนน่านบอกว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะได้คุยกันทั้งหมดนะฮะ
ก็จะไปทาบทามพักอื่นมาร่วมรัฐบาล
ขณะนี้ การทำงานต่างเนี่ยการตั้งรัฐบาลเนี่ย
ก็คงจะต้องพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ
พร้อมกับย้ำว่าไม่มีสองลุงนะฮะ

ถ้าจะมีเสียงของสอสอเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นบุคคล
โหวตนายกให้อันนี้ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของสอสอแต่ละบุคคลในการโหวตนายกนะ
แต่ไม่มีสองลุงคือไม่มีพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ

และแน่นอนว่าตามเงื่อนไขของภูมิใจไทยก็คือไม่มีพักก้าวไกลด้วย
ทีนี้การจับมือกันในครั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะอธิบายประชาชนแบบไหนอย่างไร
คือเพื่อไทยมีภูมิใจไทยไม่ได้ถือว่าผิดนะ
ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้ประกาศว่าเขาเขาไม่เอาภูมิใจไทยเขาแค่บอกว่าไม่เอาสองลุง
แต่ตอนที่ไปหาเสียงเนี่ยมันเคยมีแคมเปญหนึ่งเวลาลงพื้นที่ไปในพื้นที่ของภูมิใจไทย
เพื่อไทยเนี่ยเคยใช้แคมเปญเลยบอกไล่หนูตีงูเห่า
หนูก็คือชื่อเล่นของคุณอนุทินใช่ไหมหัวหน้าพัก

งูเห่าก็แบบโหไปไปไล่ตีงูเห่าอะไปเอางูเห่าเข้าไปอะใช่ไหม

คุณหมอชนน่านบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงรณรงค์หาเสียง
มันเป็นการลนลงหาเสียงตอนนั้นคือคู่แข่งกันในการหาเสียง
แต่มันไม่ใช่ศัตรูกันนะ มันไม่ใช่ศัตรูกัน
เชื่อมั่นว่าการจับมือกันกับภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสสูงที่เพื่อไทยภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
จากที่ผ่านมามันมีข้อจำกัดเยอะเหลือเกินนะฮะ เอาลองฟังเสียงดูหน่อยนะครับ งูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ นะครับวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ
ทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับ เราเป็นคู่แข่งกันจริง
เทคนิคการหาเสียงวิธีการหาเสียงต่างฝ่ายต่างมี
อันนี้เรียนด้วยความเคารพนะครับว่าเราไม่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกันนะครับ
โดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกับใคร แต่ทุกพรรคเป็นคู่แข่งทางการเมืองกัน
หลังจากที่ยุติจากการมอบอำนาจในวันเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
พี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้วว่ามอบอำนาจให้ใคร นะครับ
หลังจากนั้นเราก็มาทำหน้าที่ตามที่เขารับมอบอำนาจ
นั่นคือสิ่งภารกิจที่เราต้องทำถ้าร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลของประชาชนได้
ก็ก็ร่วมกันทำถ้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็มาเป็นฝ่ายตรวจสอบคือฝ่ายค้าน
มิติทางการเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ
มาโอกาสกับภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะมีลักษณะของเหมือนกระทบกระทั่งกัน
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้ง
นะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ นะครับ
วัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ
มิติทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับ

พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ถูกแต่งตั้งมานะครับ

ส่วนของเสียงที่สนุกภูมิใจไทยเอง

ที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมเป็นความเชื่อมั่น
การร่วมมือกันของสองพรรคสอง

เป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นไปได้

มันจะได้พรรคที่มาจากทั้งสองขั้ว

ที่เคยร่วมมือกันในแปดพรรคเดิม
ทั้งจาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ซึ่ง
ก็จะมีบางพรรคที่ไม่มีปัญหาอะไรเช่นพรรคภูมิใจไทย
จะมีบางพรรคซึ่งมีปัญหา ซึ่งเราก็ต้องประกอบการพิจารณา ขณะ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลตามสูตรที่ทาง
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยแถลงในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นเท่ากับว่าไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุงนะฮะ
คำถามคือตัวเลขของรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยจะมีเสียงเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
ถ้านับห้าร้อยคนของสภาผู้แทนรัศดรก่อนนะฮะ

นี่ฮะก็จะมีเพื่อไทยภูมิใจไทย
คาดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะเข้ามา ยี่สิบเอ็ด คน
ในซีกของอดีตเลขาธิการพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบห้า นะครับ
มีชาติไทยพัฒนานะครับอีกสิบเสียงนะครับ
ประชาชาตินะฮะมีชาติพัฒนากล้านะครับ
เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยแล้วก็พักอื่นที่มีหนึ่งเสียงอีกห้าพักนะครับ
และที่สำคัญนะฮะมีรายงานข่าวว่าไทยสร้างไทย
ที่บอกว่าทีแรกจะไปกับก้าวไกลใช่ไหม
ถ้าเกิดแตกข้าวต้มมัดกันเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งฝ่ายค้านกับก้าวไกล
วันนี้มีรายงานว่าน่าจะมาอยู่ซีกรัฐบาลกับเพื่อไทยนะฮะ
นาวากาตรีสิทธาธิวารีเองก็บอกว่า
ถ้าเกิดไทยสร้างไทยเนี่ยโดยสสหกคนนะครับ
ลงมติกันแล้วมาอยู่กับซีกเพื่อไทย
เขาก็คงจะต้องออกจากไทยสร้างไทยนะครับ
จะเป็นสองร้อยหกสิบแปดเสียงนะฮะ
ซีกฝ่ายค้านเนี่ยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ

ก้าวไกลที่เป็นฝ่ายค้านอิสระอีกพักหนึ่ง
ก้าวไกลจะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่า
สสระยองเนี่ยลาออกไปหนึ่งคนเดี๋ยวต้องเลือกตั้งซ่อมนะฮะ

แต่ยังถือว่าเป็นสอสออยู่นะครับประชาธิปัตย์จากยี่สิบห้าเนี่ย
จะมีสี่เสียงที่เป็นฝ่ายค้านนะครับ
ในซี่ของอดีตผู้บริหารพักเก่านะครับ
แล้วก็พักเป็นธรรมหนึ่งเสียงที่เขาบอกว่าจะอยู่กับก้าวไกล
เท่ากับว่าฝ่ายค้านจะมีสองร้อยสามสิบเอ็ดเสียง
คำถามคือต้องการอีกเท่าไหร่

รัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
ต้องการอีกหนึ่งร้อยเจ็ดเสียง ซึ่งวันนี้เขาแถลงบอกว่า ค่ะ
ไม่ขัดข้องถ้าจะมีสอสอพักการเมืองอื่น

ที่เหลือก็ต้องไปลุ้นจากเสียงสวนะฮะ
ก็ต้องดูว่าหนึ่งร้อยเจ็ดเสียงที่ต้องการเนี่ย
จะได้มามากน้อยขนาดไหน ค่ะอืมทีนี้
หลังจากที่เขาใช้คำว่าเปิดตัวว่าคบกันได้ไหมคะ
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเปิดตัวว่าคบกัน
ความคิดเห็นจากคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง